เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องของช้างเกี่ยวกับ ศึกช้างชนช้าง
โอ้โหต้องบอกเลยว่ามันเป็นภาพที่ คล้ายกับศึกยุทธหัตถีเลยคุณ
ช้างชนช้างไปดูกันดีกว่าช้างเจ้าป่ากับช้างเจ้าถิ่นค่ะ

ศึกครานี้ยิ่งใหญ่นัก
จะให้ข้ายอมถอยร่อนถอยถอยร่น

ไปเทคสอง ศึกครานี้ ยิ่งใหญ่นัก จะให้ข้าถอยร่นไป ก็ไม่ได้ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ สู้ไปเจ้าพรายงาม แตนทนแดน เออ อา อา อืม
โอ้โหศึกนี้ยิ่งใหญ่นัก
มันยิ่งใหญ่ ศึกนี้มันยิ่งใหญ่ไงคุณ ช้างป่าปะทะช้างเจ้าถิ่น
สุดท้ายมีช้างล้ม

พูดแล้วทำเป็นนิ่งไม่ไหวติงนะ
เออแบบนี้แบบนี้มันของขึ้นของขึ้นเออโอ้โห
อยากใส่เดี่ยวเลยอะเอาจริงนะดิฉันจะเล่าให้ฟังก่อนนะ ยังไง
ว่าช้างป่าที่ผ่านมาตรงนี้ชื่อว่าพลายเดียวหลับ
เดี๋ยวนะพายพายอะไรนะ อะไรนะ
พลายเดียวหลับมาท้าชนกับพลายนิ่ง

โอ้ย มันหายไม่ยากหรอกไอ้ช้างรูปปั้นตัวนี้แหละ หาย เชือก เออ
คืออย่างนี้ศึกใหญ่หลวงนี้เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
ช้างล้มกันไปหนึ่งตัวก็แล้วกัน
พลายนิ่งเป็นช้างเจ้าถิ่นประจำศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ก็เพราะว่ายังไม่เคยเห็นมันขยับได้เลยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาพอพ่อพลายเดียวหลับเดินผ่าน คือไม่รู้เกิดคึกอะไรล่ะวันนั้นน่ะเข้าไปงัดเลย
งัดงัดงัด แล้วเจ้าหน้าที่เขาห้ามคุณได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ไหม

สุดท้ายค่ะนอนแน่นิ่งไปค่ะเรียบร้อย
กลายเป็นอะไรรู้ป่ะช้างพังงา

ไม่เกี่ยวหมายถึงงาเขาพัง
ไปดูโลกโซเชียลที่เขาพูดถึงเรื่องนี้เขาก็เข้ามาคอมเมนต์ต่างนานานะ
บอกว่าพี่พายนิ่งจะเจ็บมากไหม
บางคนสงสัยว่าพลายเดียวหลับเนี่ยสงสัยอยากจะไปยืนแทนพลายนิ่ง

สุดท้ายก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปซ่อมแซมส่วนที่สึก
นั่นก็คืองา ค่ะใช่พลายนิ่งก็คือโดนยกไป
เพราะว่าเนี่ย พังงาเรียบร้อยแล้วนะคะ
รับผิดชอบเลยมารับผิดชอบมาซ่อมงาซ่อมงวงให้พายนิ่งด้วยนะ

อันนี้นี่คือช้างอะไรรู้ไหม ช้างอะไร
ช้างพังของจริง ช้างพัง ไม่ใช่พลายนะ
งาพังเนี่ยแหละพังจริงเลย
ซ่อมแล้วแบบนี้นะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ